ให้กับทุกคนนะคะแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างที่บอกไปนะคะคือตอนนี้มีห้าสิบจังหวัดที่ออกประกาศมา ว่าคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่ออกไปในพื้นที่สาธารณะแต่จังหวัดอื่นๆถึงแม้ว่าไม่มีประกาศออกมา ก็จะต้องก็จะต้องใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกัครับ ครับ อืม น ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่บังคับใช้เรื่องของประกาศในการสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ ครับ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

หารือทีมที่ปรึกษาเรื่องยกระดับการกระจายวัคซีนเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนสูงสุด
เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริง
โดยมีเป้าหมายก็คือ หนึ่ง ผลักดันให้มีการจัดหาวัคซีนให้ได้เพิ่มมากขึ้นในทุกวิถีทาง
เป้าหมายก็คือ สิบถึงสิบห้า ล้านโดสต่อเดือน จากวัคซีนที่มีความหลากหลายในปัจจุบัน
โดยรัฐและเอกชนจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ครับ
มีโครงสร้างที่จัดกลุ่มแบ่งงานผสมผสานการทำงานระหว่างภาครัฐและเอกชนให้ชัดเจน
กระจายวัคซีนอย่างทั่วถึงผลักดันแนวหน้าในการฉีดวัคซีนเชิงรุก
จัดให้มีศูนย์ฉีดวัคซีนทางเลือกโดยใช้สถานที่ที่เหมาะสม
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้ได้ สามแสน โดสต่อวันหรือมากกว่า
หมายฉีดให้ประชาชนห้าสิบล้านคนภายในสิ้นปีนี้หรือเร็วกว่านี้
ก็เลยมีการปรับปรุงการคัดกรอง
ระบบการเข้ารับการรักษาพยาบาลให้มีช่องทางอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เนื้อหาน่าสนใจแล้วก็เนื้อหาสำคัญถูกต้อง
ทำได้อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีโพสต์เนี่ยก็คือเป็นความหวังของประชาชนคนไทยทุกคนแต่มันมีประเด็นที่ไม่ใช่ในข้อความนี้
นี้นี่ค่ะ โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่า ก็คือ ได้มีการแจ้งไปที่ผู้ว่ากทม นายกแจ้งไป นายกแจ้งไป ว่าตรวจสอบหน่อยซิว่าผมผิดไหม ตรวจสอบผมเลย นี่นะคะ ผู้ผู้ว่ากทมก็เลยบอกวตัวนายกเนี่ยแจ้งไปเองเลย ครับอืม หลังจากเขาแชร์กันเยอะเหลือเกินวันนี้่า
ตรวจสอบแล้วผิดครับท่านนายก ท่านนายกผิดนะคะ ผิดนะฮะ
เพราะว่าประกาศเนี่ยบังคับใช้แล้ววันนี้เป็นวันแรกนะคะ
คือถ้าคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
หรือแม้แต่ในห้องประชุมตามภาพนี้ที่มีคนอยู่หลายคนนะคะ
เป็นความผิดตามมาตราห้าสิบเอ็ดพรบโรคติดต่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ
ผู้ว่ากอทมบอกว่า พนักงานสอบสวนสามารถเปรียบเทียบปรับได้นะคะ
ตามระเบียบคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบปรับในปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งผู้ว่ากอทมบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพนักงานสอบสวนสนดุสิต
ไปทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะ ครับ
ก็คือนายกรัฐมนตรียินยอมเปรียบเทียบปรับ
ให้พนักงานสอบสวนสอนอดูสิตปรับเลย หกพัน บาท
คำถามคือทำไมปรับแค่ หกพัน บาท
เออก็มันไม่เกินสองหมื่นไม่ใช่เหรอ
คนถามเยอะนะคะเพราะว่าตามประกาศนี้ถ้าคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
โทษปรับใช้คำว่าไม่เกินไม่เกินสองหมื่นบาท
คือมันมีเรื่องของการเปรียบเทียบปรับเนี่ยค่ะแนบท้ายในระเบียบของคณะกรรมการโรคติดต่อเอาไว้อะค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องของโทษเนี่ยค่ะคือเขาใช้คำว่าปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
แต่เขามีรายละเอียดแนบท้ายเอาไว้ว่าถ้าเป็นความผิดครั้งที่หนึ่งครับ
ปรับหกพันบาทอืมถ้าเป็นความผิดครั้งที่สอง
ปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าเป็นความผิดครั้งที่สามเป็นต้นไป
ปรับสองหมื่นบาทก็คือสูงสุดนะคะอันนี้คือคำชี้แจงนะคะ
ก็นายกก็โดนปรับนะฮะ นายกโดนปรับหกพันเพราะว่าเป็นความผิดครั้งแรก
เราก็เลยต้องใส่กันทุกคนนะครับคืออย่าไปคิดว่าเราใส่หน้ากากอนามัย
หน้ากากผ้าสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการถูกจับถูกปรับ
เป็นการป้องกันโควิดสิบเก้านะคะ ใช่ค่ะ นี่คือป้องกันตัวเองนะครับ
และป้องกันครอบครัวป้องกันคนรอบข้างป้องกันการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้านะครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะเขาออกประกาศเตือนมาเลยนะครับ
วิธีการต่างแล้วใครไม่ต้องใส่ไม่ใส่ยังไงบ้างเนี่ย
คำถามคำตอบคลายข้อข้องใจเนี่ย ในที่สาธารณะสวมหน้ากากตลอดเวลา ใช่ค่ะ
แม้จะอยู่คนเดียว ในรถนั่งมากกว่าหนึ่งคนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้มีคำถามนะคะคือคนที่เห็นประเด็นนี้เขาก็ถามว่า
แล้วถ้าเป็นคนในครอบครัวก็ฉันอยู่บ้านเดียวกันอยู่ในบ้านก็อาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วทำไมฉันอยู่ในครอบครัวเดียวกันมานั่งอยู่ในรถแล้วต้องใส่ล้อหรือยังไร
คำตอบคือต้องใส่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันต้องใส่
อยู่บ้านเดียวกันพอออกมานั่งในรถถ้ามากกว่าหนึ่งคนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ต้องใส่นะครับเพราะว่าก็เพื่อความชัดเจนเราก็ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้ไงว่าคุณจะอยู่กันแค่ครอบครัว ออกไปแล้ว เข้าบ้านเลย
คุณจะไปแวะรับใครหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะต้องใส่ไว้ก่อน
จัดรายการในสตูดิโออันนี้ก็ต้องใส่ค่ะนะฮะเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบ
อนุโลมไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับแต่ต้องหลีกเลี่ยงการพาไปสถานที่แออัด
หรือว่าพื้นที่เสี่ยง เนื่องจากคุณหมอเขามองแล้วว่า ค่ะ
เด็กสองขวบเนี่ย อายุต่ำกว่าสองขวบคือเด็กยังไม่สามารถที่จะ ถอดหน้ากาก
หรือว่าใส่หน้ากากเวลาที่หายใจไม่ออกอึดอัด ใช่เด็กอาจจะ
ทำไม่เป็น ใช่เรื่องของการหายใจทางปากทางจมูกบางทีเด็กยังไม่ไม่คุ้นนะคะ
ก็เลยอนุโลมตรงนี้ให้นะฮะทุกผู้ชมครับเราขึ้นไว้หน้าจอตลอดนะครับ
ท่านที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับวันนี้แชร์
กันแต่เช้าคุณเข็มมาสอนค่ะท่านผู้ชมภาพใบสั่งใบนี้ลักษณะของ
ใบเสียค่าปรับนะฮะเราตรวจสอบแล้วนี่นะฮะ เป็นใบสั่งของสพบังปะหัน
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนส่งข้อความถามกันแต่เช้า
ก่อนจะถึงเรื่องของนายกอีกก่อนจะชัดเจนอีกว่าใครต้องใส่ไม่ใส่
ตกลงยังไงคือนั่งรถไปต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยเหรอ
แต่ว่าในนี้เนี่ยเขาปรับห้าร้อยบาท ท่านผู้ชมครับ เราตรวจสอบแล้วนะครับ ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตำบลบางนางร้าอำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เรื่องนี้มีชาวบ้านแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านก่อนนะแจ้งไปยังนางวลีรัฐ
ประสงค์เงินผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางนางร้าอำเภอบางประหัน
บอกมีคนไม่สวมหน้ากากอนามัยแต่สวมที่ตลาดนะไม่สวมที่ตลาดนะ
ที่ตลาดนะฮะที่ชุมชนเลยนะครับตลาด ผู้ใหญ่วลีรัตน์บอกว่าไปตรวจสอบแล้ว
คนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยในตลาดคือใครรู้ไหม ลูกชายผู้ใหญ่เอง ค่ะ
คือลูกชายผู้ใหญ่บ้านเองก็เลยตักเตือนตักเตือนลูก
แล้วพาลูกชายเนี่ยไปเสียค่าปรับที่โรงพักที่สพบังปะหันเจ้าของพื้นที่
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยถามลูกว่าทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ถอดทำไมลูกบอกกำลังกินข้าวอยู่ อืม
แต่เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน
เอาล่ะจะกินโค้งกินข้าวแต่ว่าจะได้เป็นแบบอย่างกับสังคมด้วย
พาลูกไปโรงพักแล้วหาตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับไปเลยนะครับไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะก็คือตลาด
นะฮะ ปรับไปห้าร้อยบาท ไม่ใช่ว่าเป็นกรณีอยู่ในรถนะฮะ
อันนี้เป็นกรณีที่ตลาดนะฮะไม่ใช่ในรถนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับ แต่พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าเอาละ
มันเป็นใบลักษณะของใบเปรียบเทียบปรับอะนะ
ไม่ใช่เรื่องไปเจอในรถแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยไปเจอที่ตลาด
แต่เห็นแล้วเนี่ย พนักงานสอบสวนที่ทำหน้าที่ในการเปรียบเทียบปรับเนี่ย
ก็คิดว่าตัวเองมีอำนาจตามกฎหมายควบคุมโรคให้สามารถเปรียบเทียบปรับได้ ค่ะ
เห็นว่าข้อหานี้ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าในที่สาธารณะเนี่ย
เคหสถานเนี่ยมันปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
พนักงานสอบสวนก็เลยปรับห้าร้อยบาท ในใบสั่งที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
มันต้องอย่างที่เมื่อกี้คุณเขมสอนบอกมันมีขั้นตอนของการปรับ ใช่ค่ะ
ครั้งแรกหกพันครั้งที่สองหมื่นสอง ค่ะ
ครั้งที่สามทำผิดอีกสองหมื่นเพราะฉะนั้นก็เลยสั่งให้เพิกถอนการเสียค่าปรับ
ของกรณีนี้ห้าร้อยบาทแล้วให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้สารแขวงเพื่อให้ศาลใช้ดุลพินิจในการสั่งปรับแทน
พร้อมกับตำหนิพนักงานสอบสวนไปแล้ว
เพิกถอนใบสั่งใบสั่งปรับใบเสร็จที่ห้าร้อยบาทก็เพิกถอนไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องไปให้ศาลพิจารณา ถามว่า เอาแล้ว
หนูขับรถไปคนเดียว ไม่สวมหน้ากาก ก็คิดว่าหน้ากากอยู่ใกล้ๆตัว
เดี๋ยวลงไปซื้ออาหารเนี่ย ค่อยใส่ ผิดไหม ผิดกฎหมายไหม
ถ้าตามประกาศของคณะของของผู้ว่าเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการเดินทางไปสถานที่ใด ๆ ที่

ทางเดินทางโดยสาธารณะต้องสวมทุกครั้งที่ออกจากเคหะ
ถ้าเอาตามกฎหมายตามระเบียบตามข้อคำสั่งแล้วก็ถือว่าผิด
ถึงแม้จะอยู่ในรถ คือจุดประสงค์เขาไม่ให้ไปเผยแพร่
อ่าจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะส่วน เรื่องอื่นอื่นเนี่ยค่ะ
เชื่อว่าวันนี้ท่านทำความเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับ
อยากเห็นอะไรเพิ่มเติมดูข้อไหนเพิ่มเติมไปเพจไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เพจเฟซบุ๊กนะครับส่วนนี้คือห้าสิบจังหวัดนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ห้าสิบ จังหวัดของไทยณขณะนี้จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ออกคำสั่งให้ประชาชนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
เมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือสถานที่สาธารณะที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
จะต้องใส่นะครับหากฝ่าฝืนโทษก็สูงสุด
สั่งปรับเป็นเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทนะฮะห้าสิบจังหวัดก็ตามภาพนี้เลยนะครับ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับนี่นะฮะ
เชื่อว่าท่านอยู่จังหวัดไหนท่านก็รับทราบข้อมูลของแต่ละจังหวัดของท่านเนี่ย
เป็นอย่างดีอยู่แล้ว นะคะคุณผู้ชมคะมาดูบรรยากาศในกรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีมาตรการเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
มีการปิดชั่วคราว สามสิบเอ็ด กิจการ แล้วก็มีการบังคับใช้เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
ดังนั้นทีมข่าวของเราก็เลยลองไปสำรวจดูว่า สามสิบเอ็ด กิจการที่ถูกสั่งปิดชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วันเนี่ยค่ะ
บรรยากาศเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ร้านนวดแผนไทยก็ปิดนะคะ
ร้านตัดผมเขาก็ปิดเขาก็มีการติดป้ายบอกเอาไว้อะค่ะ
ร้านเสริมสวยอะไรต่างๆก็ปิดตามคำสั่งนะคะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบก็เห็นประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลย ครับ
เท่าที่นักข่าวของเรา สังเกตมานะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะ ครับ
ก็อย่างที่รู้กันว่าฝ่าฝืนโดนปรับสูงสุดคือ สองหมื่น บาทนะคะ
คือคำสั่งนี้ของกรุงเทพเริ่มต้นยี่สิบหกเมษายน
ไปอย่างน้อยสิบสี่วันใช่ค่ะสิบสี่วันเบื้องต้นค่ะ
ก็ไปนู่นนะฮะเก้าพฤษภาคมนะครับใช่ค่ะ

แถวแถวอนุสวรีชัยสมรภูมิอะค่ะ ครับ
ก็ยังมีบางท่านที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
หรือบางท่านดึงเอาไว้ใต้คาง

ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามความคิดเห็นมา
ว่าคิดยังไงกับคำสั่ง
เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษปรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาท
ลองไปฟังเสียงประชาชนดูค่ะ
หนูมองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรานั่งกับใครมากกว่าค่ะ
ถ้าเราอยู่กับคนในครอบครัวแล้วเรามั่นใจว่ามัน
มันปลอดภัยจริงๆก็จริงๆก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเรานั่งกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะต้องใส่เหมือนกัน มันมันอึดอัดนิดนึงนะ
ถ้าสมมติถ้าหากว่าถ้าผมขับรถผมนั่งคนเดียวอะผมก็ไม่อยากจะใส่ นะแต่ถ้าสมมติถ้ามากับเพื่อนฝูงอะไรด้วยเพื่อนติดรถมาด้วยนี่
ก็ต้องควรจะใส่นะถ้าจะให้ใส่ก็ต้องใส่ตลอดเวลาครับอยู่บ้านก็ต้องใส่อยู่บนรถก็ต้องใส่
ข่าวนี้ในโลกโซเชียลที่แชร์กันเยอะ มีเด็กหนึ่งขวบเดินทางไปกับผู้ปกครอง ครับ
คนนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัย เด็กไม่ใส่

ต้องบังคับเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัย

เด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบเนี่ย
อนุโลมได้นะคะตามหลักคืออนุโลมได้

เด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบ

ยกเว้นกรณีที่

คือถ้าเด็กเดินได้แล้วเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัย

ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยแต่ใส่เฟสชิล

ถ้าใส่เฟสชิลแต่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
เพราะว่าคุณหมอก็เคยออกมาบอกเรื่องของเฟสคิวใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันไม่สามารถกันเรื่องของ
ละอองฝอยจากเวลาเราพูดเราคุยอะไรพวกนี้